พูดถึงเรื่องของมอเตอร์ไซค์ก็ต้องนึกถึงความเร็วอะเนาะ

งานยกลงยกล้อกันเลยทีเดียว

เขาบอกว่าเร็วแรงจริงสำหรับรถคันนี้
แล้วดูให้ดีใครกันนะที่ขับมาครับ
คือผมอยากรู้ครับว่าเรามีข้อ

ครับในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ ลิงขับมอเตอร์ไซค์มาฮะ ในการที่ลิงชน
ล้มฮะ เราจะเอาผิดกับลิงตัวนี้ยังไงดีครับ ค่ะ ดีนะลิง

แว้นแว้นแว้นมาเลยนะครับ
สุดท้ายนี่ไปชนกับคนเพราะหลบไม่ทัน
โอ้ย เจ็บ นั้นน่ะโอ้ล้มไปทั้ง ตัวเลย

ใช่ครับโอ้โหงี้ก็ฝากเตือนไปยังเจ้าลิงตัวนี้ด้วยแล้วกันนะครับ
ใช้รถแล้วก็ยังไงดีต้องระมัดระวังนะ
ลิงนะแต่ดูข่าวนี้ต้องดูเอาไว้นะ
น้ำทำแบบนี้มัน เดี๋ยวมันผิด กฎหมายมันไม่ ถูก
คือผมเล่าข่าวไปผมก็งงไปไม่รู้จะพูดยังไงดี
รู้จะสอนลิงหรือสอน ไม่รู้จะบอกใครอะล่ะข่าวนี้
กี้เห็นเหมือนมีเชือกคล้องคอลิงอยู่นะน่าจะมีเจ้าของนะ
น่าจะผ่านการฝึกมาแหละไม่งั้นมันคงขี่มอไซค์ไม่เป็น
เคยเจอ ลิงแว้น ลิงแว้น ลิงขาเว้น
สุดยอด ว่ากันไป